ศัลยกรรมก็เป็นทางเลือกนะสำหรับใครที่อยากจะมีความมั่นใจ

ทำไปถ้ามีเงินถ้าไม่เดือดร้อนใคร
ทำแล้วดีขึ้นก็ทำไปไม่มีใครว่านะ

คุณผู้ชมจากเรื่องความสวยความงาม
มาดูเรื่องเกี่ยวกับกิจกรรมทางการศึกษากันบ้างนะคะ
พาไปดูงานมหากรรมภาพแห่งความสำเร็จ
โรงเรียนไทยรัฐวิทยาลุ่มน้ำชีค่ะ
ปีนี้เนี่ยมีโรงเรียนไทยรัฐวิทยา สิบเจ็ด บ้านมะโมที่มหาสารคามเนี่ยนะคะ
เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน
โดยนางสาวอุศนีธโนสวรรค์
รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
ก็ได้เป็นประธานในการเปิดงานมหากรรมภาพแห่งความสำเร็จ
โรงเรียนไทยรัฐวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
กลุ่มรุ่มน้ำชีประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ
ประกอบด้วยโรงเรียนไทยรัฐวิทยา แปด แห่ง
กิจกรรมมหากรรมภาพแห่งความสำเร็จโรงเรียนไทยรัฐวิทยา
ถือเป็นโครงการที่มีการนำเสนอผลผลิต
ที่เกิดจากการดำเนินตามแผนยุทธศาสตร์
โดยมีการจัดนิทัศกาลแสดงผลงานแล้วก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้
เป็นการเพิ่มศักยภาพครูแล้วก็นักเรียนโรงเรียนไทยรัฐวิทยา

มีสัมพันธ์ที่ดีได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้
ซึ่งกันและกันระหว่างครูกับนักเรียน
ตลอดจนนำเสนอผลงานการจัดการศึกษาสู่สาธารณชน

มีบุคลากรทางการศึกษาก็คือครู หนึ่งร้อยสิบสอง คน
และนักเรียน เก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า คน
เข้าร่วมแข่งขันทักษะทางวิชาการ
รวมถึงการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์
ของกลุ่มโรงเรียนไทยรัฐวิทยาค่ะ

เพื่อที่จะให้โรงเรียนไทยรัฐวิทยาเนี่ย
เป็นโรงเรียนที่สมบูรณ์ในการจัดการศึกษา
เพื่อสร้างพลเมืองดีมีวินัยภูมิใจในชาติ
มีความสามารถตามความถนัดของตัวเอง
ชุมชนสังคมและประเทศชาตินะคะ

แล้วก็นักเรียนที่มีการนำมาจัดแสดง
นอกจากนี้ก็ยังมีการจัดนิทัศกาลเชิดชูเกียรติ

ได้รับการยกย่องจากองค์การยูเนสโก
ประกาศให้เป็นบุคคลสำคัญของโลก
ที่มีผลงานดีเด่นด้านสื่อสารมวลชนและการศึกษาด้วยนะคะครับ